ค่ะต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนหนังแฟนละครรุ่นใหญ่เนี่ยจำชื่อนี้ขึ้นใจได้อยู่แล้วนะคะ
สำหรับมีเสียหรือว่าอึ้งย้งจากมังกรหยกนั่นเองค่ะมาคราวนี้ค่ะ
บินลัดฟ้ามาเมืองไทยและไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะมาพร้อมกับซุปเปอร์สตาร์หลายคนเลยค่ะ
เธอนะคะมาแถลงข่าวเปิดตัว เอ็ม วี Hub ค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง เอ็ม วี ที วี Thailand
โดยแฟนชาวไทยสามารถติดตามชมหนังแล้วก็ซีรีส์จีนได้ผ่านทาง เอ็ม วี Hub เร็วๆนี้ค่ะ
โดยดาวค้างฟ้าหมี่เสียนะคุณสวยอยู่นะวัยหกสิบสามปีแล้วค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับหลีเจียซินหรือว่าอาลิแล้วก็สองนักแสดงหนุ่ม
แมทเยียนและหยวนหวยเห่าค่ะหรือว่าเบนจามินนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามพี่มีเซียค่ะว่าคือจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนไทยอีกไหมคะ
แบบถ่ายโฆษณาน้องยาย่าหรือจะมีละครไทยไหมคะ 啊，当然喜欢啦！之前跟。